เรื่องนี้ถ้าจะยาวคุณผู้ชมเรื่อง ของพระชาตรีกับอดีตพศแพรรี่ไพรวันค่ะ อา

ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคือตอนแรกโต้คารมกันใช่ไหม

ในโซเชียลมีเดียแล้วแพรรี่ไพรวันก็บอก
เอ้าพระชาตรีเคยไปยักยอกเงินวัดไม่ใช่เหรอ อุ๊ย

แล้วนี่ขนาดพระชาตรีมาแบบอโหสิกรรมแล้วนะ
ขอเลยขอ ปรากฏว่า เจ้าคณะเจ้าคณะตำบลบางเขน ขออโหสิกรรม

รับครับคุณผู้ชมว่าพระชาตรีเคยยักยอกเงินจริงฮะ

เดินทางมานามัศกาลถามจากพระครูโกศลปริยัติวงศ์ครับเจ้าอาวาสวัดกำแพง
ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบางเขนก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
โยมเอ้ยเมื่อปีห้าแปดเนี่ยนะหลังจากเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาอำเภอเมืองนนทบุรี
ท่านชราภาพไปก็มีการแต่งตั้งพระชาตรีรักษาการเจ้าอาวาสวัดจริง
อันนั้นแต่งตั้งตามกิติมศักดิ์และการสนับสนุนของพระลูกวัด
รวมไปถึงญาติโยมบางกลุ่มที่หนุนหลังพระชาตรี
หลังจากพระชาตรีรักษาการเจ้าอาวาสแล้วทีนี้แหละมีเรื่องร้องเรียนนะโยมนะ
มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการสร้างความแตกแยกในคณะสงฆ์ของวัด
จนมีเรื่องชกต่อยกับพระที่เป็นเลขาโยมเอ้ย

ส่วนเรื่องเงินของวัดพุทธปัญญาสี่ล้านกว่าบาท
คือท่านพระครูโกศลปริยัติวงศ์ท่านก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
บอกว่าจะไปตัดสินว่าพระชาตรียักยอกเงินก็ยังเรียกแบบนั้นไม่ได้
เพียงแต่พฤติกรรมของพระชาตรีตอนรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ย
มีการโยกเงินของวัดถอนเงินของวัดที่ผิดปกติ
ในฐานะเจ้าคณะตำบลก็เลยถอดถอนการรักษาการเจ้าอาวาส
แล้วก็ให้พระชาตรีเนี่ยมาชี้แจงการใช้เงินของวัดสี่ล้านกว่าบาท
ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะโยมเรื่องยังอยู่ในกระบวนการของศาลตั้งแต่ปีห้าแปด
มาจนถึงตอนนี้พระชาตรียังไม่ส่งสำนวนการชี้แจงเงิน
และทนายของพระชาตรีในตอนนั้นก็บายเบียงตลอดอ้างว่า
พระชาตรีท่านอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกมา ค่ะ
ไปถามอีกท่านหนึ่งครับพระมหาทวีโพธิเมธี
เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดพุทธปัญญาเนี่ยก็บอกว่า
ตอนที่ท่านมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสถานการณ์ในวัดเป็นปกติดีนะ
และทราบมาว่าการฟ้องร้องเกิดขึ้นระหว่างวัดพุทธปัญญาและพระชาตรี
โดยวัดก็มีทนายในการทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว
โดยในวันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้ยี่สิบหกกันยายนทางทนายจะไปเบิกสำนวนมาด้วย
เพราะเรื่องก็นานมาแล้วเพื่อดำเนินการตรวจสอบครับ
เดี๋ยวจะไปเบิกสำนวนมาแล้วก็ติดตามเงินกลับคืนวัดต่อไป
ไปฟังพระมหาทวีโพธิเมธีครับ
มาแล้วนี่ไม่ไม่มีนะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ เรียบร้อยดีไปหมดแล้วเพราะว่ามันผ่านมาเป็นปีแล้ว มาก็พระสุสงฆ์องค์สมณีญาติโยมก็ทำกิจวัตรปกติทำวัดเช้าทำวัดเย็นบิณฑบาต ก็มาทำบุญเป็นปกติสิ่งที่ว่ามีแบ่งพรรคแบ่งพวกก็ก็ไม่มีไม่มีแล้ว
ที่เรื่องของการฟ้องร้องก็คือฟ้องร้องมาแต่เก่าก่อน
ที่ว่าเรื่องเงินนั่นแหละก็เพื่อให้ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลว่า
มีทำผิดจริงหรือยังไงก็เรื่องก็อยู่ที่ศาลอ่า
ฟังเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญารูปปัจจุบันไปแล้ว
ฟังเจ้าคณะตำบลบางเขนไปแล้วคุณผู้ชมต้องมาถามคารวาสบ้าง
คารวาสก็คือบรรดาญาติโยมรอบวัดนี่แหละ

เขาบอกว่าสมัยพระชาตรีเป็นพระลูกวัดเนี่ย
พยายามยื่นเรื่องไปยังเจ้าคณะตำบลให้ปลดเจ้าอาวาสซึ่งชราภาพ
โดยมีการอ้างว่าเจ้าอาวาสเนี่ยทำให้มีการแตกหมู่ในคณะสงฆ์
แต่พอไปตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นเป็นความจริงแต่อย่างใด

พระชาตรีเนี่ยบังคับให้พระลูกวัดในตอนนั้นมาเป็นพักพวกตัวเอง

ต่อยพระรูปที่ไม่เข้ามาร่วมพักพวกด้วย

พระลูกวัดที่ไม่อยากมาเป็นพักพวกของพระชาตรีเพราะรักหลวงตาครับ
วันนั้นเจ้าคณะตำบลตำรวจมาที่วัดกันเต็มเลยนะ
พอช่วงบ่ายปุ๊บพระชาตรีโดนถอนออกจากรักษาการเจ้าอาวาสเลย
นั่งฉันตรงเนี้ยผมนิมนต์พระที่เจ็บอะ
หัวปูดหัวอะไรมาเนี่ยผมบอก ออกมาเลย

ปล่อยปล่อย เพราะว่าทำถูกแล้วบ่ายสามโมงโดนปลดเลย

มันมาเนี่ยมันมารักษาการเนี่ย มันแบบว่า บังคับให้พระเนี่ย เป็นพวกมันหมดเลย
โอ้โหญาติโยม นี่ถึง ขั้นเรียกมันเลยนะ นั่ง ฉันตรงเนี้ย

เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมพระชาตรีเนี่ยทำให้พระลูกวัดเดือดร้อน

แต่ว่าตอนนี้น่าจะมีการยอมความกันไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างนะคำกล่าวอ้างจากจากคนที่เขาเคยอยู่แล้วก็เห็นเหตุการณ์
นี่แล้วทีมข่าวพยายามจะติดต่อกับพระอาจารย์ชาตรีนะ
อยากให้ท่านชี้แจงเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูว่าแบบจะมีวิดีโอคอลจะติดต่อได้ไหมยังไงนะคะ ครับ